อีกคู่นึงก็หวานไม่แพ้กันเลยสำหรับคู่ลุงลิงลิงลุง
เต๋อฉันทวิทย์และใหม่ดาวิกาตอนนี้เรียกกันได้แบบ
เต็มปากเต็มคำเลยว่าแฟนนะคะและที่ทำเอาแฟนคลับฟินเข้าไปอีก
เรียกว่าเป็นการเพิ่มความหวานแล้วก็เอาใจกันสุดไปเลย
ส่วนวันคล้ายวันเกิดของเต๋อนะคะ
ใหม่ก็บอกว่าเตรียมอะไรดีไว้เรียบร้อยแล้ว
หลังมาเก่งมากไม่รู้ไปเอาแรงมาจากไหน

พี่เต๋อเป็นคนไม่เคยชมเลยค่ะจนใหม่ต้องถามพี่เต๋อว่าแบบ
พี่เต๋อไม่ชมหนูเลยคนอื่นชมหนูสวยพี่คนเดียวเลยไม่เคยชมหนูเลยอะไรอย่างนี้

หลังนี้มาแปลกก็ดีค่ะใช่เราจะได้แบบอืมโอเค
ก็จะเป็นทำบุญค่ะถ้ากิจกรรมร่วมกันก็คือทำบุญอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ใหม่เตรียมของเซอร์ไพรส์เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ต้องเตอร์ไพรส์มาก
ขอให้เรตติ้งละครปังค่ะ
ชมทั้งประเทศก็ไม่เท่าคนชมคนเดียว
เขารอคำชมจากคนคนเดียวนั่นแหละคุณนะ

แต่ต้องดูแลเรื่องการพักผ่อนให้มากขึ้นค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นค่ะรักษาแบบต่อเนื่อง
ใหม่ต้องกินยาไปเรื่อย
คือต้องดูแลตัวเองหนักเลยอะค่ะ
แต่ว่าก็อยู่ในทิศทางที่มันดีขึ้น

ทำทุกอย่างที่ภูมิกับอยากให้ทำทำหมดเลยค่ะ แต่แค่ติดเรื่องเวลา แต่แค่บอกว่าแบบอันใหม่อาจจะแบบสว่างคา
ตาไม่ได้แล้วอะไร เรื่องของการพักผ่อนเนี่ยสำ
คัญนะพักผ่อนน้อยเป็นบ่อกเกิดของโรคหลายอย่างไม่ใช่แค่บ้านหมุนนะคุณผู้ชม ใช่ค่ะ